ครูแป้งไปตบเด็กเขาจริงไหมเอารองเท้าไปตบจริงไหมจนเขาฟันหลุดเลยเนี่ยอ่า
ยืนยัน เรื่องฟันหลุดครูแป้งก็ยืนยันว่าไปตบเตะอะไรเด็ก ครับครับ
ไม่ได้ทำเด็กฟันหลุดเอง ครับครับ อ่าแล้วก็ผมบอกว่าให้ยายมาเอา
มาคุยกันยาย อืม อ่ายายก็บอกว่าโอ้ไม่ไปแล้วกลัวเด็กกลัวโรงเรียน แล้วก็ไปแล้ว
อ๋อจะเกษียณแล้วเหรอท่าน เออจะเกษียณตุลาวันที่หนึ่งเนี่ยก็ โอ้ยงานงานงอกเลยนะก่อนเกษียณนะท่านผอ ต้องครับถูกต้อง
แล้วยังไงเนี่ยแล้วเรื่องนี้หาทางลงยังไงฮะเนี่ยท่านท่าน
พอเราจะสรุปยังไงให้ให้มันเออมันเคลียร์มันชัดไปว่าเออ

แล้วผมก็แจ้งไปแล้วแล้วทางพม นะ ทางพมทางเขตพื้นที่
ก็มาแล้วก็มาไปคุยกันว่าจะคุยที่โรงเรียนไหมคุณยาย
บอกว่าไม่ถ้างั้นไปคุยที่ไหนไปคุยที่เทศบาลอืมพอก็ไปไปที่
เทศบาลก็ไปรอคุณยายอย่างนั้นแหละนะรอสักพักว่าคุณยายก็ต้องพาหลานมา พาหลาน
มาแล้วพอก็อยู่ในห้องพอรอจะพูดคุยกันครับแต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่
เขาก็แยกไปสัมภาษณ์แยกสัมภาษณ์แยกไปสัมภาษณ์คุณยายโน่นนั่นนี่อ่าหลังจากนั้น
แต่วันนั้นเนี่ย พบกับกับเด็กนะเด็กนะยังไม่ได้พบครับเพราะว่าวันนั้นไม่ให้พบ แต่ เห็นบอกว่าเดี๋ยวเด็กสัปดาห์หน้าจะต้องสอบสอบกลางอ่าสอบปลายภาคของเทอมหนึ่งแล้วใช่ไหม

เจ้ายังไงฮะเนี่ยท่านผอน้องเขาจะทำยังไงดี
ก็คุยกันแล้วทีแรกว่าถ้าจะมาก็ถ้าไม่อยากมา
ก็เราก็ทำเหมือนช่วงโควิดก็เอาเอกสารเอาอะไรไป

ถ้าเกิดไม่สบายใจก็ให้สอบที่บ้าน
ดีมานก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับ บอกว่าในเมื่อเกิดเรื่อง ไม่เอาแล้วจะไป แล้วต้อง
จะไปไหนล่ะทางเขาก็ถามเนอะว่าจะไปสารคามเช่นเดิม
แต่คุณยายคุณยายจะจะย้ายโรงเรียนแต่โรงเรียนบอกว่า
แต่พอ ผอองศาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่สบายใจสอบ แล้ว
เอาข้อสอบหรือว่าทำแบบโควิดช่วงโควิดไปสอบที่บ้านก็ได้

แต่คุณยายจะขอย้ายโรงเรียนใช่ไหมผอ.

คุณยายว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี